มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งคึกขนองคือรวมรวมกันแล้วเนี่ย
ประมาณยี่สิบกว่าคนมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิง ค่ะ
ยกพวกไปทำอะไรไปบุกห้องผู้หญิงที่อยู่ตัวคนเดียวอะค่ะ
ค่ะ เออแล้วก็ทำร้ายร่างกายจากนั้นแยกย้ายกันหลบหนีนะคะ
เนี่ยค่ะมีคลิปภาพเหตุการณ์ด้วยนะคะไปดูกันหน่อยค่ะ

เขาเรียกว่าไปก่อเหตุแบบอุกอาจไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
เพราะว่าไปบุกห้องคนอื่นยามวิการนะคะพอเข้าไปได้
ก็ไปทำร้ายผู้หญิงเจ้าของห้องได้ยินเสียงตกเขาของตกแตกอยู่ตลอดอะ
ตุบตุบตุบเนี่ยนะคะจากนั้นวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็แยกย้ายออกจากห้อง
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีค่ะ เพจเจ๊ม้อยวีพลัสแชร์คลิปนี้ระบุข้อความบอกว่า
ทำร้ายผู้หญิงวัยรุ่นกว่ายี่สิบคนไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใด
คุณก็ไม่ควรทำร้ายใครอย่าแค่คึกขนองแล้วคิดจะทำร้ายใครก็ได้
บ้านเมืองมีกฎหมายควรคุยกันด้วยเหตุผลค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นวัยรุ่นที่อำนาจเจริญนะคะ
ไปบุกหอพักในตำบลโนนหนามแท่งแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่อยู่คนเดียว
เขาก็ยังเพจเจ๊ม้อยเนี่ยเขายังเขียนอีกว่า
ใจพวกคุณทำด้วยอะไร มีความเป็นคนอยู่ไหมรุมทำร้ายผู้หญิงคนเดียว
แม้จะร้องขอชีวิตยังไม่คิดสงสารผู้หญิงตัวน้อย
ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ส่วนตัวผู้เสียหายเองค่ะเขาก็โพสต์ภาพความเสียหายในห้องของเธอ
ก็จะเห็นมีทั้งขวดเบียร์กระป๋องเบียร์ขวดเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยค่ะ
แต่กระจัดกระจายเต็มห้อง ก็คาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
คว่างขวดเข้ามาด้วยทำให้มันแตกกระจายเต็มไปหมดแบบนี้
เธอยังโพสต์คลิปบาดแผลที่เธอถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายจนบาดเจ็บหัวแตกด้วยนะคะนะดูคลิปกันหน่อย
ค่ะ เจ็บใส่เนี่ยใส่เงินนะคุณหมอ ได้เลือดอะค่ะ หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไปชาวเน็ตเขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากนะคะ
ส่วนใหญ่ก็พูดในเชิงตำหนิบอกมันไม่แฟร์เลย
ยกมาเป็นฝูงเหมือนอะไรสักอย่างบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวพอถูกจับได้ก็
หงายกาดพิเศษรู้เท่าไม่ถึงการลูกฉันไม่ผิดลูกฉันเป็นคนดี
นี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้ตามความคืบหน้าเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปคุยกับผู้เสียหายที่เดินทางไปให้ปากคำที่
สภ.เมืองอำนาจเจริญกับพนักงานสอบสวนค่ะ เธอยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะคะ
เพราะว่าแผลเนี่ยถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะหางคิ้วขวาหนึ่งแผล
คางหนึ่งแผลข้อศอกขวาอีกหนึ่งแผลแล้วก็เล่าเหตุการณ์คร่าวว่าช่วงกลางดึกเนี่ย
กับกลุ่มเพื่อนสี่ห้าคนไปพบกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเพื่อจะเคลียร์ปัญหาหัวใจให้เพื่อนในกลุ่มของเธอ
หลังจากคุยเคลียร์เสร็จพวกเธอก็เลยขับกลับมาหอพักเนี่ยแหละค่ะ
แต่ระหว่างขับกลับมาเนี่ยผู้ชายในฝั่งตรงข้ามเนี่ยปลาขวดเหล้าใส่รถพวกเธอแล้วแต่ไม่โดน
มันตกลงพื้นค่ะเธอมาถึงเธอก็ยังแชทว่าไหนว่าเคลียร์กันแล้วเข้าใจกันแล้วทำไมถึงมาปาขวดใส่นะคะ
ทีนี้ฝ่ายตรงข้ามตอบกลับมาว่า กูไม่จบ อะ ตอบมาอย่างนี้ไง
สักพักเดียวเท่านั้นแหละพอบอกว่าไม่จบเนี่ยนะก็มีรถจักรยานยนต์จำนวนมากมาถึงหน้าหอพักเลยค่ะ
แล้วก็มีข้อความมาบอกเธอว่าให้ออกมาไม่งั้นจะพังหอพักเข้าไป
ตอนนั้นกลุ่มพวกเธออยู่กันห้าคนนะมีผู้ชายสองคนผู้หญิงสามคน
ด้วยความกลัวค่ะก็เลยล็อกประตูห้องและเพื่อนผู้ชายสองคนเนี่ยช่วยกันดึงประตูเอาไว้ไง
ทีนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมดึงประตูใช่ไหมทุบบานเกล็ดหน้าต่างเข้ามาเลยค่ะเพื่อจะเปิดประตู
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งก็ยื่นแขนเข้ามาเนี่ยนะคะมาที่บานเกล็ดแล้วก็ใช้ขวดเหล้า
ฟาดเข้าที่ศีรษะของเธอแล้วก็จากนั้นคือพังประตูเข้ามาได้แล้วก็มารุมทำร้ายเธอและเพื่อนผู้ชายอีกสองคน
พอพี่สาวกับพี่เขยของเธอมาถึงคนกลุ่มนี้ถึงแยกย้ายกันไปนะคะเธอเล่าให้ฟัง
ขณะเดียวกันพี่สาวผู้เสียหายเล่าเพิ่มเติมว่าก่อนเกิดเหตุน้องสาวเนี่ยโทรมาหาบอกว่าถูกทำร้ายถูกตีหัวแตก
ตัวพี่สาวกับแฟนก็เลยรีบขับรถไปพอไปถึงนะคะยังเห็นกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงประมาณยี่สิบกว่าคน
มอเตอร์ไซค์อีกกว่าสิบคันเนี่ยจอดล้อมหอพักเอาไว้
เธอก็เลยร้องตะโกนว่าทำไมต้องทำร้ายกันแบบนี้ทำไมไม่คุยกันดีดี
กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ข้างนอกจึงเรียกเพื่อนที่อยู่ข้างในว่าให้รีบไปมีคนมาช่วยแล้วอะค่ะ
จากนั้นเธอก็พาน้องสาวและเพื่อนของน้องอีกสองคนส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์นี้เนี่ย
ถ้าเธอกับแฟนไปไม่ทันนะคะก็ยังบอกเลยว่าไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
จะถึงขั้นเสียชีวิตไหมนะคะดังนั้นเรื่องนี้ดำเนินการถึงที่สุดค่ะ
โดยตำรวจสภ.เมืองอำนาจเจริญบอกกับทีมข่าวนะคะว่าตอนนี้ตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบสวนเพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทำร้ายร่างกายด้วยบุกไปยามวิการด้วยนะคะยังไงก็มีความผิดนะคะ